ส่วนที่สงขลาครับอันนี้เป็นเรื่องของความหึงห่วง ค่ะ
ก็ยิงเขาตายนะครับแล้วตัวเองก็ยังหลบหนีอยู่นะครับ
ผู้ชมครับปรากฏว่าผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนเนี่ย
เป็นอศด้วยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่หมู่เก้า ตำบลคลองเปลี่ย อำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะฮะ
ตำรวจสพควรมีดรับแจ้งเหตุมีการยิงกันที่บ้านหลังนี้นะครับ
ผู้บาดเจ็บ ก็คือนางสาวจิรพันธ์แก้วชนิดอายุสามสิบสามปี
ถูกยิงด้วยปืนอากาศกระสุนเนี่ยเข้าไปหนึ่งนัดที่ท้อง
ตอนที่ไปถึงเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็ไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมกับชุดพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีปลอกกระสุนปืนอาก้าตกอยู่สี่ปลอกอยู่ที่ข้างบ้านนะฮะก็เก็บไว้เป็นหลักฐานเนี่ยครับ
โดยจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั่งทำงานที่คอมพิวเตอร์ที่โต๊ะภายในบ้าน
ส่วนคนร้ายเนี่ยมาดักอยู่ที่ข้างบ้านนะครับแล้วก็ยิงผ่านช่องกระจกหน้าต่างเข้ามา
นี่ฮะกระจกเนี่ยแตกเลยนะครับ ยิงเข้ามาต่อหน้าต่อตาลูกสาววัยประมาณ แปดถึงเก้า ขวบ
ที่นั่งดูทีวีอยู่ข้างแม่นะแต่ว่าลูกเนี่ยไม่โดนกระสุนนะครับโชคดีนะฮะ
ผู้ที่เป็นมือปืนคืออศนะฮะหรือว่าอาสาสมัครอภิเชษแก้วนวลอายุสามสิบเอ็ดปี
แต่ทีนี้ นางสาวจิรพันธ์เนี่ยเขาเป็นแม่ม่ายลูกติดนะครับ
หลังก่อเหตุยิงเขาแล้วก็หลบหนีไปตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่
สาเหตุเจ้าหน้าที่คาดว่ามาจากความหึงหวง แล้วผู้ต้องหาก็โกรธที่ผู้ตายพยายามตีตัวออกห่าง
เพราะผู้ตายเนี่ยเพิ่งมาทราบว่า นายอภิเชษมีครอบครัวอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ พอเขาบอกจะขอ ตีตัวออกห่างไม่ขอยุ่งเกี่ยวด้วยเพราะว่ามีครอบครัวแล้ว
มายิงปืนขู่ที่หน้าบ้านพักเข้ามาแล้วครั้งหนึ่งนะครับแล้วผู้ตายเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สภ.ควรมีด
ชุดพิสูจน์หลักฐานได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดนะครับเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
พบว่าปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนอาก้าที่เป็นอาวุธประจำกายของอศ.
ปลอกกระสุนปืนสี่ปลอกเป็นกระสุนปืนขนาด ห้าจุดห้าหก ตกอยู่ที่บริเวณหน้าต่างบ้านพักนะครับ
ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐาน ขออนุมัติศาลจังหวัดนาทวีออกหมายจับอสอภิเชษแล้ว
ผู้ต้องหาหนีไปนะฮะแต่ว่าก็มีรายงานว่าติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจมา
แต่ก็ยังไม่ยอมบอกว่าจะมาวันไหนเมื่อไหร่อะไรยังไง